ส่วนตำรวจที่อุดรธานีสามารถไปรวบตัวตีนแมวที่ย่องเข้าไปในกุฏิพระ
ไปขโมยเงินในย่ามของพระเกือบแสนบาทไปได้
สุดท้ายถูกชาวบ้านเข้าไปรุมทำร้ายด้วยความโกรธแค้นนะครับ
ตำรวจควบคุมตัวนายมานิดฮิริโกกุลอายุ สามสิบสาม ปีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังก่อเหตุลักษัพในกุฏิพระที่วัดถาวรธรรมารามบ้านโคกถาวรตำบลพังงู
อำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานีนะครับเมื่อวันที่สองมีนาคม
เหตุเกิดในขณะที่พระมหาเสวกซึ่งดูแลเงินขึ้นไปฉันพัฒนาหารที่สาราการประเรียน
คนร้ายอาศัยจังหวะนั้นนะครับใช้ไขควงงัดหน้าต่างหลังกุฏิแล้วเข้าไปขโมยเอาย่ามพระไป
ต่อมาครับชุดสืบสวนโรงพักหนองหานติดตามจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักก่อนนำตัวไปทำแผน
จังหวะที่บางคนทนไม่ไหวปรีเข้าไปชกต่อยจนผู้ต้องหานี่ฮะล้มกลิ้งไปเลยครับนี่ฮะ
ขโมยเงินจริงก็นำเงินไปใช้จ่ายไปเที่ยวเตรนี่แหละ
ทางด้านของพระอธิการอดุลกรยาโนนะฮะเจ้าอาวาสวัดก็บอกว่า
เงินจำนวนนี้ญาติโยมบริจาคมาเพื่อสร้างกุฏิไม้
ก็ได้แต่บอกสอนไปว่าอย่าทำแบบนี้อีกนะมันบาป
เหตุลักษัพในพื้นที่อำเภอหนองหานมาแล้ว
หลายวัดด้วยกันแต่ครั้งนี้ก็หนีไม่พ้นล่ะครับ
ถูกรวบตัวได้ดำเนินคดีก็ต้องเข้าคุกไปใช้กรรมต่อไปนะครับ